คุณผู้ชมครับนี่ถ้าเป็นรายการของทางเมืองนอกเขานะ
เขาต้องให้เกียรติด้วยการลุกขึ้นยืนแล้วปรบมือ
เพราะว่าน้องสามคนนี้เป็นฝาแฝดเป็นผู้ชายสามคนนะคุณผู้ชมฮะ

นี่ไง หนุ่มเมืองเพชร
สอบติดแพทย์มหิดล
ไม่โดนนี่เข้ายากมากนะอันดับหนึ่งของประเทศนะคะแนนแพทย์น่ะ เออ
ติดพร้อมกันสามคนเลยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมีใครบ้างล่ะสามคนนี้น้องเอ้ยเก่งจริงลูก

ทำไมชื่อเป็นสกุลเงินหมดเลยอะ
พ่อแม่เขาเป็นนักการธนาคาร
เป็นนายแบงค์เป็นนายแบงค์นะฮะ
ดอลลาร์ไงนะฮะดอลลาร์ก็เงินสหรัฐใช่ไหม

อะไรนะ ลิงกิจที่มาเลเซียลิงก๊อฟเข้าใจเข้าใจ พูด ธนารักษ์
ทั้งหมดอายุ สิบแปด เท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ
ซึ่งเป็นลูกของนายไพโรธเข็มกลัดหรือว่าเฮียดำเฮียดำเนี่ยอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
เป็นคุณพ่อแล้วก็นางสาวน้อยนะฮะเกียรติ เกียรติมาพรศักดิ์
ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอายุห้าสิบแปดปีคนนี้เป็นคุณแม่นะฮะ
พี่น้องฝาแฝดทั้งสามคนคุณผู้ชมครับเรียนเรียนจบชั้นมหกนะครับ
โรงเรียนพรมมานุสรจังหวัดเพชรชบุรีปีที่ผ่านมานี่แหละ
แล้วก็สอบเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
โคต้าทุนโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ๋ อ
คนนี้นอกจากจะเก่งแล้วจะได้ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง
ทำประโยชน์ให้กับคนที่อยู่ในชนบทแน่นอน

น้องธนรัฐพี่ชายคนโตเนี่ยเล่าบอกว่า
เขากับน้องชายอีกสองคนตั้งใจจะเป็นหมอ
ทำงานในโรงพยาบาลชนบทโอ้โหคิดดีด้วย

สมัครสอบชิงทุนโครงการแพทย์เพื่อชนบทครับ
จนมีการประกาศรายชื่อเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมนะฮะ ผ่านการคัดเลือกให้เข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์โครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทโควต้ากลุ่มแพทย์เพื่อชุม
ชน หลังจากนี้เขาบอกว่าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน

ตั้งมั่นตั้งใจจะยิ่งขึ้นไปนะฮะ
ศึกษาความรู้ประสบการณ์ต่าง
พอเรียนจบแล้วจะกลับมาทำงานเป็นหมอ
ประจำโรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบุรีรักบ้านเกิดด้วยปุ้ย

น้องบอกจะรักษาคนไข้ในพื้นที่ชนบท
เพราะเท่าที่ทราบจำนวนแพทย์ในจังหวัดเพชรบุรี

อยากจะใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่ครับ

เวลาก็ผมเห็นเวลาไปโรงพยาบาลครับก็เห็นแพทย์รักษาครับก็เลยอยากเป็นบ้าง มีแนวความคิดอะไรยังไงเรา
ถึงถึงเลือกเรียนหมอเหมือนกัน ก็สนใจในด้านนี้ครับ
ก็ชอบคิดว่าน่าจะทำได้ดี อะไรเป็นแรงบันดาลใจเลือกเรียนหมอเนี่ย เหมือนพี่ครับก็ ไปเห็นแบบพวกหมอรักษาในโรงพยาบาล
ในความปลื้มใจที่สามคนสอบติดแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
คุณพ่อคุณพ่อไพโรธ คุณพ่อไพโรธตอนนั้นบอกกังวลใจลูกสามคน ค่ะ
แล้วถ้าคนใดคนหนึ่งมันไม่ติดอะ
จะทำให้ลูกคนที่สอบไม่ติดจะเสียใจจะน้อยใจหรือเปล่า
แต่แม่เก่งทั้งสามคนสอบติดทุกคนแล้วก็เลือกเรียนหมอหมดทุกคน
ทำให้พ่อแม่โล่งอกไม่ต้องกลัวว่าลูกจะเครียดนะครับ
ส่วนสถานะทางครอบครัวก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
หลังออกจากการทำงานธนาคารนะฮะ
ก็ลงทุนทำมินิมาตรมีแมนชั่นในอำเภอท่ายางนะฮะ
ครอบครัวก็ช่วยกันดูแลกิจการเพราะว่ามีลูกด้วยกันห้าคน
โอ้นะฮะไม่ใช่แค่สามคนโตและคนรองเป็นผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็แฝดสามคนนี้แหละโอ้โหเก่งจริง
คืออย่างนี้ฮะน้องคนไหนช่วงนี้ปิดเทอม
อาเบิร์ตลุงเบิร์ตบอกถ้าหนูเรียนเก่งนะ
ก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจอันนั้นดีดีเลย
แต่ถ้าหนูเรียนไม่เก่งนะหนูตั้งใจ
อาคนนึงแหละนะ ถ้าบอกว่าอาจบ
มหาวิทยาลัยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ยต้องร้องอู้หู

เกือบจะไม่จบ เกือบจะไม่จบ
นะตั้งใจวันหนึ่งเราสำเร็จได้ครับ

อ่าเดี๋ยวนับจากนี้ไปอีกหกปีนะครับ
ประเทศไทยจะมีหมอจำนวนหนึ่งบวกกับอีกสามท่าน

หมอแฝดด้วยนะคะหายากนะคะ